กเขาว่ากันว่าจิ้งจกตัวนี้มันมีสองหัว แปลกมาก ปกติมันสองหางเนาะที่แปลกที่เราเคยเห็น เคย
เคยดูแบบนั้นแต่นี่สองหัวจริง ติดอยู่ในตัวเดียวกันแล้วมันมีชีวิตดิ้นเดาๆๆอย่างนี้ด้วยครับ ครบไม่ได้เลยอะ

จับจิ้งจกตัวนี้มาเล่นอย่างสบายใจและถ่ายคลิปเอาไว้ไปลงในติ๊กต๊อก
พร้อมกับมีข้อความว่าจิ้งจกสองหัวยังมีชีวิตอยู่
สงสัยเขาจะมาอยู่กับหลวงพี่แหละปล่อยไปแล้วเขาก็กลับมา
กลับมาที่ห้องหลวงพี่เหมือนเดิม งงมาก อารมณ์ว่าตัดใจไม่ขาด เออ ค่ะ
ปล่อยไปตามทางของเธอแล้วเธอยังจะกลับมาหาเราอีก

อะงานนี้นะครับคุณผู้ชมครับใครที่เห็นคลิปแล้วก็จินตนาการไปเยอะ
แล้วก็ยังไงล่ะโอ้โหตีเป็นนั่นตีเป็นนี่
โอ้โหไม่ได้มีหนึ่ง สอง สาม สี่เลยที่คุณพูดเลยเนี่ย เอา
เอาก็ดูกันเอาเองแล้วกันคุณผู้ชมเขามาคอมเมนต์กันมันเยอะเลย
แต่ว่าหลวงพี่เจ้าของคลิปฝากบอกบุญนะบอกว่าที่วัดของหลวงพี่
มีงานกระถิ่นนะญาติโยมวันที่สิบหกตุลาคมนี้

มีโอกาสไปทำบุญดีกว่าแต่ไปทำบุญที่วัดนี้
ใครก็หวังอยากจะได้เห็นจิ้งจกสองหัวถูกไหม
ก็ไปถามหลวงพี่แล้วกันว่ามันยังอยู่ไหม
เราก็ให้ดูคลิปนี้กันไปก่อนเนาะ
ใช่เรื่องแปลกยังไม่หมดจิ้งจกสองหัวดูลิ้นสองแฉกเลยไหม
ไม่ใช่เรื่องของคุณ คือเรื่องเก็บลิ้น คุณไว้